คุณป้าคนนี้กำลังจะไปซื้อของทำบุญที่ร้านขายสังขพันธ์
ขึ้นรถมาเสร็จยังไม่ทันออกตัวเลย
มีคนมาเคาะกระจกผู้หญิงคนหนึ่ง ตอกตอกตอก
ป้าป้าทำอะไรหล่นเปล่าป้าเปิดกระจกลงมาเอาเหรอเหรอ
ก้มลงไปปุ๊บปุ๊บมันกระชากสร้อยไปแล้ว
คือเรื่องนี้เป็นภัยใกล้ตัวจริงป้าบอกขนาดอยู่ในรถเนี่ยยังไม่รอด
ธรรมดาเป็นข่าวคือมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

เดินอยู่ริมถนนแบบนี้แล้วก็แบบเขาก็ ใช่วิ่งราวไป
แต่คราวนี้โอ้โหมันใช้อะไรนะ อุบายในการเคาะกระจกอะ อุบาย
แล้วคุณเชื่อไหมว่าแบบนี้นะอันนี้ดิฉันเดานะดิฉันคิดว่า
มันต้องดูลาดเราไว้ก่อนแล้วว่าป้าใส่ทอง
ป้ากำลังจะขึ้นรถต้องเตรียมแผนมาก่อนถูกไหม
คิดดูสิมันยากกว่าการที่แบบคนเดินอยู่ริมถนนแล้วมา
เราอาจจะไม่เปิดไงแต่อันนี้เป็นคุณป้าป้าก็ไม่คิดอะไร
ป้าก็เปิดกระจกแล้วป้าใช้คำว่าอะไรมั้ย

คิดว่ามันบอกป้ามันเตือนป้าว่าของหล่นนะ
โอ้โหสงสารป้าป้าจิราพรวงทัพทิมอายุหกสิบสองปีค่ะ
ป้าบอกนี่ชี้ให้ดูร่องรอยที่มันกระชากระแดงอย่างนี้เลยนะ
ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะสายตรวจของสภเมืองพระนครศรีอยุธยา
เพราะที่นี่เนี่ยมันคือบนถนนอู่ทองค่ะ
ตรงตลาดเจ้าพรมนะคุณผู้ชม
ร่องรอยตอนถูกกระชากไปป้าก็เป็นรอยเจ็บเลยนะคะ
แล้วป้าบอกว่าหูป้าตกใจมากเลยนะ

คือป้าขับรถมาจอดหน้าร้านสังขพันธ์
ตั้งใจนะจะมาซื้อของไปทำบุญให้คุณแม่ของป้าเอง

ซื้อของเสร็จป้าขึ้นมานั่งรถ

ผู้หญิงสวมเสื้อสีดำกางเกงขายาวสีดำ
หน้ากากอนามัยมาเคาะกระจกฝั่งที่ป้านั่งคนขับนี่แหละ

รถกระจกลงมาเท่านั้นแหละ

แล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ยเห็นวงจรปิดแว๊บนะ
ใช่ค่ะตรงบริเวณหน้าร้านโรงรับจำนำตรงนี้นะคะ

เสร็จยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะคะ
นางก็มาเคาะที่กระจกข้างขวา
ข้างคนขับบอกป้าป้าทำอะไรหล่นไว้
เราด้วยความซื่อตรงเราก็ลดกระจก

แล้วมันก็ใส่เท้าหมาโกยวิ่งแนบไปเลย
ป้าก็วิ่งตามไปถึงหัวโค้งแล้วก็ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนกระตุกสร้อยแล้วก็ด่าไป แต่ว่า
คนก็มีอยู่ยืนฝั่งนู้นเขาไม่กล้ามาช่วยเนาะแล้วฝั่งนี้ไม่มีคน แล้วก็จนลิบตามันก็ไม่เห็นตัวมันละ โอ้โหทีมงานทีมงานขอภาพเมื่อกี้
แต่บางคนก็มีอยู่คนยืนฝั่งนู้นก็ไม่กล้ามมาช่วยเนอะ
เอาหลักฐานตรงนี้แหละเดี๋ยวไปติดตามมาให้ได้เพราะวิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วป้าบอกว่าคนจะมาช่วยก็ไม่กล้าช่วยมันก็วิ่งลับตาไปแล้วตอนนี้ตำรวจบอกส่งกำลังออก

แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นเบาะแสแจ้งเจ้าที่ตำรวจสงสารคุณป้านะคะ
นะครับก็เตือนภัยกันนะฮะภัยอยู่รอบตัวเลย